วันนี้เริ่มต้นในเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะ สถานการณ์ในบ้านเราตอนนี้เนี่ย ค่ะ
จับตามองกันอยู่ที่ตลาดบางแคร์นะครับเป็นกลุ่มก้อนใหม่นะฮะ
ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร นะฮะ ใช่ค่ะ
เป็นตลาดที่มีพื้นที่หกตลาดอยู่รวมกันนะครับ
มีแรงงานต่างชาติก็เยอะนะครับมีการติดเชื้อวันหนึ่งในกรุงเทพตอนนี้ร้อยกว่าคนนะฮะ
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้เราจะแก้ปัญหาด้วยด้วยการทำสองอย่าง
ก็คือหนึ่งตรวจคัดกรองเชิงลุกกับสองก็คือกรทมเนี่ย
จะนำวัคซีนโควิดสิบเก้าไปฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่บางแค
ใช่ค่ะ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูภาพนะครับภาพบรรยากาศของประชาชนกลุ่มเสี่ยง
นี่ฮะนี่เป็นภาพเมื่อวานนะ มีผู้ใช้ทวิตเตอร์ได้โพสต์ภาพเอาไว้นะครับ
เขามารอการตรวจคัดกรองเชิงลุกกัน ค่ะคนแชร์ในโลกโซเชียลเยอะค่ะ
ด้วยความที่คนไปรอกัน ค่อนข้างเป็นจำนวนมาก แล้วคนก็ถามถึงการรอคอยระหว่างการรอครับถูกต้อง
เว้นระยะห่างมันเพียงพอไหมยังไงมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ระหว่างการรอคอยอะค่ะ
เพราะว่าเขาก็อยากรู้ว่าตัวเองจะติดหรือไม่ติดอย่างไรใช่ไหมฮะ
พอเจ้าหน้าที่มาตั้งจุดตรวจแบบคัดกรองเชิงลุกให้ก็มากันเยอะนะฮะ

แต่วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ปรับระบบใหม่แล้วนะฮะ
ปรับระบบใหม่แล้วนะครับมีการแจกบัตรคิวเอาไว้ล่วงหน้านะฮะ
แล้วก็ จะมีการจัดระบบต่างก็ทำให้คนเนี่ยดูน้อยลงนะครับ
มาเข้าแถวกันต่อคิวกันนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ
ไม่เหมือนกับเมื่อวานที่แบบโอ้โหคือทะลุออกนอกถนนนะฮะ
ตั้งใจว่าจะตรวจเชิงลุกในพื้นที่กลุ่มเสี่ยงในย่านบางแคเนี่ยตรวจให้ได้วันละ หนึ่งพัน คนนะครับ
แจกบัตรคิวไปถึง ยี่สิบ มีนาคมนะฮะวันนี้ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้น
ของโควิดสิบเก้าเนี่ยนะฮะตลาดบางแคนะครับ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ราชการกรุงเทพมหานคร
ลงพื้นที่ไปตรวจจุดบริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงในย่านบางแค
นี่นะฮะ ทางกรทมมาตั้งเต็นท์ให้นะครับฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
วันนี้ตั้งเต็นต์ฉีดวันแรกนะครับจะฉีดวันละห้าถึงหกร้อยคนนะครับ
แล้วก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นในวันต่อไปนะฮะ
ตั้งเป้ากลุ่มเสี่ยงย่านบางแคร์เนี่ยจะฉีดให้ได้ หกพัน คน
หรือจนกว่าจะหมดกลุ่มเสี่ยงนะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในกรุงเทพ
วันนี้วันเดียวเนี่ยพุ่งร้อยกว่าคนนะครับ
กรทมต้องสั่งขยายการบริการตรวจคัดกรองเชิงลุกเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
เดี๋ยวจะตรวจไปถึงยี่สิบหกมีนาคมนะครับนี่ฮะตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
วันนี้นะครับแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบค.
วันนี้แถลงนะครับว่าในส่วนของไทยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่สองร้อยสี่สิบแปดคน
มาจากตลาดบางแคเนี่ยเป็นการติดเชื้อในประเทศเนี่ยสองร้อยสี่สิบสองนะฮะ
ตลาดบางแคนี่ก็มาเยอะสุดนะครับแล้วก็มีเดินทางมาจากต่างประเทศหกนะครับ
เสียชีวิตเพิ่มวันนี้หนึ่งนะฮะ ค่ะ รักษาหายแล้วสี่สิบนะครับ
ทีนี้สิ่งที่กำลังถามถึงกันอยู่ก็คือเรื่องของสงกรานปีนี้ นะฮะ ค่ะ
วันหยุดยาวสงครานปีนี้นะครับจะเล่นน้ำสงครานได้ไหมนะครับ
เดี๋ยวต้องรอฟังสอบคอชุดเล็กที่จะเสนอไปยังสอบคอชุดใหญ่ด้วยนะครับ
แต่วันนี้ก็เริ่มมีการคุยกันแล้วเกี่ยวกับเรื่องของสงครานนี้นะฮะ
ว่าจะเล่นน้ำกันอย่างไรจะฉลองเทศกาลสงกรานต์กันอย่างไร
ฟังคุณหมอเบิร์ตก่อนนะครับ ก็คิดเรียกว่าเป็นแคมเปญนะคะที่น่ารักมากเลยใช้สโลแกนว่าปีนี้นะคะสงกรานต์จะเป็นมาตรการรินรถพรมใส่หน้ากากและไม่สาดน้ำก็จะทำให้บรรยากาศสงกรานต์การเฉลิมฉลองปีใหม่อย่างไทยๆของเรานะคะยัง
ดำเนินต่อไปได้ค่ะ แต่ก็อยู่ในมาตรการการควบคุมโรคระบาดของกระทรวงสาธารณสุข เดี๋ยวต้องรอฟังสบคชุดใหญ่นะฮะ
แต่ถ้าฟังจากคุณหมอเบิร์ตเนี่ยสงกรานปีนี้ก็ยังมีวันหยุดยาวเหมือนเดิม
ประเพณีต่างมีเหมือนเดิมแต่เป็นลักษณะเข้าวัดทำบุญตามประเพณีนะครับ
รินน้ำรดน้ำพรมน้ำใส่กันแต่ท่านต้องใส่หน้ากากอนามัย
ไม่สาดน้ำไม่ประแป้งนี่นะฮะสงครานปีนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เน้นคงวิถีวัฒนธรรมไทยไว้เหมือนเดิมนะฮะ
แต่ว่าการละเล่นสงครานการฉลองสงครานคงต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบ
ไม่ให้เป็นความสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องของโควิด๑๙
ใช่ค่ะก็อาจจะต้องเล่นอย่างพอเหมาะพอสมนะคะเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงนี้